ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภอสามโคกนะครับ
จังหวัดปทุมธานีนะฮะ เอาใจคนรักซีฟู้ดหน่อยดีกว่า ครับผม อ่า
แต่ละเมนูบอกได้ว่าสดใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ
กินล้างบาง

ตำกระด้งทะเลเดือดครับ
คิดฮอดพ่อแม่กับปลาแดกที่เคยจ้ำ
บ่แม่นมาว่าแล้วก็บ่ได้ใจนะ

สวัสดีครับ
บางไทรตลาดใสที่ว่าเด็ด

กินล้างบาง

พี่เอ็กซ์พร้อมยิ่งกว่านะครับผมเห็นพก

ไม่ใช่แบบว่ากินแค่ล้านสองล้าน
เรากินทุกร้านและกินทุกเมนู

เราอยู่ที่ตลาดอิงน้ำสามโคกนะครับ

เริ่มกันที่ตลาดอิงน้ำสามโคก
ตลาดดั้งเดิมขนาดเล็กในชุมชนเก่า

เสน่ห์ของตลาดแห่งนี้คือ
ความเป็นกันเองของชาวบ้าน
และของอร่อยที่หลากหลาย
รวมถึงผลผลิตทางการเกษตรของชุมชนอีกด้วย

เราเข้ามาข้างในตลาดอิงน้ำสามโคกนะฮะ

ก็ต้นฉบับอะไรนะครับ เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออายเจ้าให้เขาหมดใจหมดกาย

ได้คือกัน ครองหาสองคน
อนนี้ โชคดีให้เป็นของเจ้า โชคร้ายอายสิรัก

อายบ่สมน้องก็คือ ว่า บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนางหวานแห่ลองดังก็ดังใจนั่งไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานได้ เฮ็ดดี เอาขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อ ย
ขอเสียงหน่อย
พี่แจ็ค นั่ง
โอ้โหพี่แจ็คไม่รู้จักคำแพงหรือนี่
เสียแรงที่ล้างบางด้วยกันมาหลายเทป
เรื่องเพลงอาจไปด้วยกันไม่รอด
แต่เรื่องกินคู่นี้เขาบ่ยั่น
เวลาเดินไปทางไหนก็มีแต่คนใจดีหยิบ
ยื่นให้กินฟรีกันทั้งนั้น
ถูกใจคู่นี้เขาล่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับต้องบอกนะครับว่าพี่น้องชาวตลาดอิงน้ำสามโคกเนี่ย ครับ

ตอนนี้เราเดินมาครึ่งตลาดแล้วนะครับครับ

ผมมีร้านหนึ่งที่แบบว่าสดชื่นแน่นอน

ตอนนี้ผมเปิดมาได้แล้วปีครึ่งนะฮะ

จะมีตั้งแต่กระเจี๊ยบนมสดนะครับเก๊กฮวย
กาแฟที่ได้จะมีความหอมเข้มข้นและมีรสขมนำซึ่งต้องอาศัยความเชี่ยวชาญในการชงเป็นอย่างมากทีเดียว
แล้วก็น้ำอร่อยของทางร้านเขา กาแฟก่อนไง ได้เลยครับผมเริ่มจาก
โอ้โห หอมมากครับท่านผู้ชมปะโถ คือบอกได้เลยว่าแบบใครที่แบบชื่นชอบในกาแฟแบบ
แบบคั่วแบบแท้ๆ ผมมาร้านเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อืม
มันมีรสชาติกับกาแฟ ที่เข้มข้นมากๆอะ

กล่อมแล้วก็หอมเข้มข้นมากๆเลยครับ อ่า

ปกติเนี่ยคือเก๊กฮวยก็ใส่กับน้ำแข็งนะครับ อ่า

แต่ผมก็จะชิมให้ดูว่า

แต่ความพิเศษอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม

แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง ครับ

ส่วนของผมนะครับเป็นน้ำแข็งเปล่านะครับผม

เก๊กฮวย เก๊กฮวยเออเออ เก๊กฮวย เอ อโ ถช้าจังเลย

นี่ มาแล้วครับ

หอม หอมดอกกระเจี๊ยบมากเลย
อือหือแบบ

มีความหอมความหวานแล้วก็ความเปรี้ยวครับผม

เดี๋ยวเรามาใส่นมครับว่ารสชาติมันจะเปลี่ยน

อ่านี่ก็ไม่ ไม่ท้วงอะไรกันเลย
มันต้องเทใส่นี่นี่ ก็ใช่ไงโอ้ยเคลิ้ม

หอม

หอม รสชาติดีกว่าเดิมนะครับผมคล้ายๆกับน้ำบลูเบอรี่ครับผม ครับ
แต่ว่ารู้สึกสดชื่นมากเลย ครับผมแน่ ครับผม โอ้โห น้องแซค ไปเอาอาหารมาจากไหนครับ โอ้ ย
เนี่ย ครับ เออ หาได้ง่ายๆครับผม หน้าตาหล่อๆ ก็ต้องหาอาหารอร่อย
ได้เสมออยู่แล้วครับผม เดี๋ยวก่อนสิครับ เอาสิกินกันเลยละกัน
เอ้า มันต้องเล่นเกมกันสักน้อยนึง ครับผมนี่ผมมีเหรียญให้ ได้เลยครับ
ครับผม ฮะ ในในตู้นี้จะมีไข่เต่า แล้วก็เหรียญหยอดแล้วก็มี ครับ
ออกมา บิดได้เมนูไหน กินเมนูนั้น อะได้เลยครับ โอเคนะครับ มา
เริ่มจากผมเลยก่อน หยอดเลยนะครับ ได้ครับ อ่า ไม่ดิต้องหยอดหยอดตรงกลาง
อยู่ตรงกลางอืมนี่แล้วก็หมุนนะครับครับมาแล้ว
ผมแท็กได้เมนูอะไรเลยเกียวโฟกุ้งกรอบครับผมนี่
เกี้ยวโฟกุ้งกรอบร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟรสเด็ดประจำตลาด
มีดีที่ความกรอบของกุ้งและน้ำซอสเย็นตะโฟของทางร้าน
รสชาติเป็นอย่างไรไปฟังแซคกันเลยครับ
เป็นไงครับ แซ่บครับผมน้ำซุปนี่อร่อยมากเข้มข้นมากๆครับ
ครับ แล้วเกี๊ยวก็นุ่มในเกี๊ยวนี่ก็มีแต่ เนื้อเน้นๆเลยครับ อืม เออ
ขาดไม่ได้เลยคือกุ้งกรอบครับผม อืมสุดท้ายเลย อ๋อครับ

กรอบสมชื่อมากมากครับผม อืม อืม
เข้ากันมากๆเข้าน้ำเข้าเนื้อมากๆครับผมอะ
เมนูถัดไปครับหยอดเลยไหมครับ ครับ หยอดเลยครับ
หิวมาก นี่ที่ผมได้กินก็คือหมูสเต๊ะนะครับ
จากร้านสามปอหมูสเต๊ะนะครับ นี่ ร้านสามปอหมูสะเต๊ะ
เสิร์ฟหมูสะเต๊ะสดสดใหม่ใหม่พร้อมน้ำจิ้มและ
เครื่องเคียง ราคาเริ่มต้นที่ชุดละ ห้าสิบบาท นะครับ อื้อหือคุณ เอ้ย อื ม
คุณเอ้ยคำเดียวครับ
เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยยันไม้เลยนะครับ กินไม่ได้ครับ
อร่อยมากเป็นคนชอบทานหมูสะเต๊ะอยู่แล้ว
เคยทำขายด้วยหมูเต๊ะ อันนี้อร่อยนะ
เดี๋ยวตามผมผมบ้าง ว่าผมจะได้ เมนูอะไรต่อไปได้ครับ
นะครับผมมา
มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวปากหม้อต้มยำครับผม

ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อต้มยำรสเจ็บบายพี่โอมีปากหม้อหลายไส้ให้เลือก
พร้อมน้ำซุปกระดูกหมูแสนกลมกล่อมซุปต้มยำที่มีรสชาติจัดจ้าน
กำลังดีร้านนี้คือหนึ่งในร้านขายดีของตลาด
มาทีไรต้องรอโต๊ะทุกครั้งครับ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อครับผม
นี่แบบเส้นเหนียวหนุบแล้วก็แบบมีไส้แบบอยู่ข้างในด้วย
ครับ ครับผมชิมกันนะครับ
เป็นไงครับ ดีไหมฮะ แบบ แบบมันมีผักอยู่ข้างในอะ อืม ครับ เออ
มีแป้งห่อ แป้งก็แบบ หนึบหนึบ ครับ อะครับ
ถึงถึงคิวของพี่แจ็คแล้วนะครับ ฮะ ไม่ต้องแล้วไม่ต้องหมุน ไข่เลย
เดี๋ยวพี่กินเองเลย ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับอืม
มันต้องอย่างนี้โถพี่แจ๊ค นี่นะฮะ ขนมจีนไอยราจัดจ้าน
เครื่องแน่นเส้นขนมจีนกับเครื่องเน้นในน้ำเงี้ยวครบรส
เค็มเผ็ดเปรี้ยวแบบนี้ก็ต้องมาลองกันครับ
น่ากินมากเลยครับพี่แจ็ค อื้อหือ นี่ครับเป็นไก่นะครับ
น้ำลายสอเลยเห็นพี่แจ๊คทานนะผมน้ำลายสอเลยครับ
มันต้องแบบนั้นสิครับพี่แจ็คโก เราก็ ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะ อร่อยมาก
คุณผมว่ามันมันมันมีความแบบมันดีอะคุณ แล้วก็ตีนไก่เปื่อยนะฮะ
ดูดไปทีเนี่ยคือแบบ เนื้อแบบ ใช่จริงๆละลายในปาก ละลายในปาก
แล้วก็ตัวเลือดนะครับไม่คาวนะครับ อร่อยลงตัว
กระเด็นแล้วใช่ไหมเห็นไหมขอโทษครับ ไม่แปลกที่หน้าตาดี
คนจะเอาของมาให้เยอะ สุดยอดแต่อย่าเพิ่งอิ่มนะขอบคุณนะครับผม
โอ้ยไม่อิ่มง่ายๆครับ เราต้องกินล้างบางกันต่อ
จัดไปครับ เอากินกันเลยครับผม บรรยากาศดีมากครับ
นี่ไปด้านนี้ครับ นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องสาวขายอะไรเลยครับ เรียกว่าอะไรนะ ดูดี น้องสาว
อุ้ย ขอโทษ ครับสวัสดีครับล้อเล่นล้อเล่น เลย คุณแม่เราแล้วแม่สวัสดีครับ แต่ถ้า เรียกน้องสาว
ไม่แน่คุณแม่อาจจะให้เราชิมแม่ขายอ่า ข้าวหลาม มะพร้าวอ่อน ข้าวหลามมะพร้าวอ่อน จ้า ค่ะ มีเนื้อมะพร้าวอ่อนอยู่ใน ข้าวหลาม มะพร้าว อ่อน
ข้าวหลามด้วยค่ะ ลองชิมดูก่อนได้ ร้านลุงเป็ดข้าวหลามมะพร้าวอ่อนแต่ขายโดยคุณป้า ข้าวหลามใน
กะลามะพร้าวอ่อนที่มีทั้งข้าวเหนียวดำและข้าวเหนียวขาวโรยด้วยหน้าที่หลากหลายให้เลือกสรรเผากันร้อนๆหอมฟุ้งได้รสชาติหวานหอมตัดเค็มนิดๆแฮปปี้สุดๆ
อืมแซ่บบ่?
แซ่บคือแบบ หอมมันกะทิมากๆแล้วข้าวก็แบบ ข้าวไม่ได้กลิ่นกะทิอะครับ อืม
หวาน มีความหอมมีความมันมีความหวาน นะแล้วก็ ร้อนๆนะครับ สังเกตควันนี่คือ ร้อนๆนะ นี่ร้อนๆนะ
เป็นไงครับ เป็นไงครับ ประทานโทษ อืม อร่อยมาก มันเหมือนกับเอ่อหน้าตรงข้างหน้าข้าวหลามอะ
หน้ากะทิ ใช่ครับ เออหน้ากะทิมันอะ ตัวตัวตัวข้างหน้าเลยครับแต่มันมีความหอมตรงมะพร้าวอ่อน อ่า
เพิ่มเข้ามา โอเคขายดีนะแม่นะขอบคุณครับ มีความหอมมันกว่า
อันนี้เอากลับด้วยดิพี่สามสิบห้าบาทไม่แพงครับ ครับ
ทุกเมนูของตลาดอิงน้ำสามโคกอร่อย เดี๋ยวเราไปล้างบางกันต่อเลยครับ เชียบ
ไปเลยเย้ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับลูกแซกนะครับ
ก็มีขนมเอลเซ่มาฝากนะครับผมรับไปเลยครับอ่า ทานก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเสร็จแล้วนะครับ
ก็ตบด้วยของหวานนะครับผมขนมเอลเซ่ของเรานะครับ นี่ตัวนี้มีกี่คนครับ
รับไปเลยครับผมเออนี่ทานอิ่มกันพอดีนะครับผม
จะขออนุญาตนั่งด้วยคนนะครับผมมา ตัวสุดท้ายแล้ว
โอเคครับนี่ มาเดี๋ยวเรามาทานพร้อมกันนะครับ
หนึ่งสองสามฉีกถุงก่อนนะครับ อย่ากินถุงนะครับ อืม
เอลเซ่ถูกใจถูกใจ ใครๆก็อยากชิม
ตลาดอิงน้ำสามโคกตั้งอยู่ที่ตำบลบางเตยอำเภอสามโคก
จังหวัดปฐุมธานีเป็นตลาดขนาดเล็กในชุมชนเก่าติดริมน้ำเจ้าพระยา
เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
เพียงแค่ช่วงแรกทั้งสองก็ล้างบางไปหกร้านแล้ว
แต่ช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับร้านอาหารสุดแซ่บ
สไตล์ทุ่งนาวิวอลังการเวอร์ที่ทำเอาเจ้าแซคของเรา
คึดฮอดบ้านกันเลยทีเดียวพี่น้อง
คิดหอดคากแน่
คิดอำลำน้ำตำบักฮุง
แม่ พูดถึงปลาแดกกับปลาร้า

เพราะว่า เห็นทงหน้าแล้วคิดฮอดบ้าน

เราอยู่กันต่อที่แซ่บบักแปดแสนสไตล์ทุ่งนา

แต่คำว่าแซ่บบักแปดแสนนี่มันคืออะไรคุณแซค
ถ้าตีความหมายเป็นภาษากลางก็หมายถึง
แซ่บขนาด แซ่ บอีหลีแซ่บที่สุด แซ่บ ขนาด
แซ่บกระดอกระเดียกระโดกระเด้

งั้นเราไปกินล้างบางกันเ ลย ไปเล ย
ร้านแซ่บบักแปดแสนสไตล์ทุ่งนา
ร้านอาหารอีสานสุดจัดจ้านในย่านปฐุมธานี
แม่ ชื่อร้านเขาคือแซ่บบักแปดแสน
แต่วิวเนี่ยหลักล้านเลยครับ
ลังการสุดๆนั่งรับลมเย็น
จกส้มตำไปด้วยมันฟินคักพี่น้อง
นอกจากวิวแล้วที่สุดยอดไม่แพ้กันก็คือ
เมนูอาหารอีสานที่หลากหลาย
รับประกันความนัวถึงพริกถึงขิง
เมนูแนะนำของทางร้านจะมีอะไรบ้าง
เราไปชิมกันเลยครับ

ครับ เลือกไม่ถูกจริงๆเลยว่า

นี่ ตำกระด้งทะเลเดือดครับ
มาที่เมนูแรกตำกระด้งทะเลเดือด
ดูจากสีก็รู้แล้วว่าเดือดแค่ไหน
เครื่องตำรสแซ่บที่คลุกเคล้ากับน้ำปลาร้า

เข้มข้นไร้กลิ่นคาว
แต่นัวจนน้ำลายแตก
มาเสิร์ฟพร้อมกับซีฟู้ดสด
ทั้งปูปลากุ้งและหอยต่าง

มาร้านนี้ต้องจัดครับ

ปลาร้าครับผมอ๋อปลาร้า

ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าตำกระด้งทะเลเดือดเนี่ย

เพราะว่ามีความเผ็ดแบบแซ่บมีความเผ็ดใช่ครับ
แต่ถ้าคุณผู้ชมมาที่ร้านก็สามารถบอกเขาได้ว่าเผ็ดน้อยเผ็ดมาก
ผมแล้วก็มีพวกทะเลคุณคุณชอบแซลมอนไหมผมให้นะ นี่นะนี่นะ ครับผม
อันนี้ไม่มีอันนั้นปลากะปินะครับ อันเขียวๆ วาซาบิวาซาบิปลากะปิ อะ ปลากะปิ เออนี่ได้
ออ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ้ยเราต้องชิมอันนี้ก่อน ได้ได้ได้
ชิมตำบักหุ่งไงที่คุณบอกต้องชิมตำบักหุ่งก่อนนะครับ อ่านี่ครับ บอกได้เลยว่าขนาดยังไม่ชิมเลย
น้ำลายสอป่ะครับ น้ำลายสอแล้วก็หอมปลาร้าคือมันมีความนัวปลาร้ามัน กลิ่น ตำดังมากๆเลยครับผม
มันซึมเข้าไปในเนื้อมะละกอนะครับ โอเคครับผมมาหนึ่ง อืม
โอ้โห แซ่บหลายเนื้อทะเลเดือดจริงๆครับ ท่านผู้ชมครับ จริงๆครับ ฮะ

อือหือ อือหือ อือหือแซ่บ

แล้วผมบอกว่าเลยว่าเดือดแล้วมันเข้มข้นมาก
มากๆตัวน้ำปลาร้าเขาน้ำปลาร้าเขาเด็ดนะ

หมูสามชั้นทอดเกลือกับน้ำพริกขี้กา
หมูสามชั้นเนื้อเด้งกรอบนอกนุ่มใน

จิ้มกับน้ำพริกขี้กาที่หาทานยาก

หากได้ลองจิ้มสักครั้งจะติดใจเมนูนี้
เป็นอะไรที่หยุดปากไม่ได้แล้วครับผม
หมูสามชั้นทอดเก้ลือนะครับคุณผู้ชม กับน้ำพริกขี้กาโอย
ใช่ ครับผม ที่น้องแซกบอกนะฮะ

มันมีความแบบนุ่มแล้วก็มีติดมันนะฮะ

แล้วการหมักหมูเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเคล็ดลับของทางร้านนะครับ
เป็นสูตรเฉพาะร้านเลยครับผม

เมี่ยงหมูแซ่บบักแปดแสนครับผม อ่า
เมี่ยงหมูแซ่บบักแปดแสน

เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดสองถ้วย
นั่นคือน้ำจิ้มเมี่ยง

และน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเจ็บ
ที่แซ่บเผ็ดเปรี้ยว
ทานกับผักและเส้นขนมจีน
พอใส่ปากหลายคำ
ชุดเดียวอาจจะไม่พอนะครับ

เอาแบบย่างนะ คำเดียว

ม
ย โอ้โห อืม

มันมีทั้ง ผัก

ถ้ากินใส่ขนมจีนไปด้วย

แล้วมันดูน่ากินมากๆตรงที่ว่า

นี่โอ้โหคำใหญ่มาก นี่
หมูนิ่มมาก ครับผมไม่เหนียว ครับผม อ่า
แล้วอร่อยครับยิ่งกับน้ำจิ้มตัวนี้ครับ
ผมบอกแล้วเข้ากันมาก เด็ดนะและเมนูต่อไปนะครับ
จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วบองรสปลาร้าเมนูนี้ได้รสนัวปลาร้าหอมขึ้นจมูก
อร่อยเด็ดเผ็ดแซ่บเฉียบมากๆครับ

เมนูสุดท้ายที่แนะนำนี้คือ

ตำแบบเกาเหลาไม่มีเส้น
แต่แน่นด้วยเครื่องซีฟู้ดทั้งกุ้งสด
ปูม้าปลาแซลมอน

ราดกับน้ำปรุงที่รสเด็ดจนต้องซีดปาก

หวานครับ แล้วก็ หวานแล้วก็ ปลาร้า
แบบ เข้าไปอยู่ในเนื้อปูอะซึ่งมันหอมแล้วก็

กินได้ยากมาก ๆอ่าร้านแซ่บบักแปดแสน ฮะ อร่อยเฉียบ
เอาละฮะเดี๋ยวเราจะกินกันแบบล้าง บาง เลย ล้าง บางกันเล ย

ครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ แม่เข็มนะครับ
ร้านแซ่บบักแปดแสนนะครับผม

แม่แล้วก็วันนี้นะครับทางรายการของเรานะครับ
ก็มีของมอบมาให้คุณแม่ด้วยนะครับผม
นี่รับไปเลยครับ

ร้านแซ่บบักแปดแสนตั้งอยู่ในซอยโรงเรียนบางโพเหนือ
ใกล้แมคโครปฐุมธานีแยกสันติศุกร์
ร้านเปิดสิบโมงในวันเสาร์อาทิตย์และเปิดสิบเอ็ดโมงในวันธรรมดา
ปิดเวลาสามทุ่ม มาชมวิวงามๆพร้อมชิมอาหารรสจัดจ้านสถานสวง
สายแซ่บลืมไม่ลงแน่นอนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเจ๊ต้อยซีฟู้ดของเรานะครับผม
เจ๊ต้อยซีฟู้ดเนี่ยความพิเศษของเขาคือ

สดๆ ใหม่ๆ ขึ้นจากทะเลเลยครับ อืม

อย่างนั้นเราไปล้างบางกันเลยครับ
ไปแล้วครับ ผม ไปเล ย
เจ๊ต้อยซีฟู้ดร้านอาหารทะเลจุดเด่นอยู่ที่ความสดใหม่ของวัตถุดิบ
ที่โชว์ให้ผู้ชมเห็นกันจะกันอยู่หน้าร้าน
นำมาปรุงแบบถึงรสถึงเครื่องจัดจ้านถูกใจชาวสามโคกมาเป็นเวลากว่าสิบปี
เจ๊ต้อยคุณแม่อารมณ์ดีเจ้าของร้านวันนี้ได้คัดเลือกเมนูเด็ดอย่าง
ปลาตาเดียวราดพริกขี้หนู ต้มยำกุ้งแม่น้ำ หอยตลับผัดโหระพา
ปูทะเลผัดพริกไทยดำแกงส้มปูไข่หน่อไม้สด
และกุ้งแม่น้ำย่างมันเยิ้มให้แซกแจ็คได้ล้างบางกัน

ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อทางร้านนะครับ

นี่คือเมนู
แกงส้มปูไข่หน่อไม้ดองครับผม
แกงส้มปูไข่หน่อไม้ดอง
หม้อนี้สโลแกนว่า
เนื้อปูใสไข่แน่นเปรี้ยวแซ่บจัดจ้าน

โอ้ยคุณเอ้ยร้อนๆด้วยนะ อือหือ
ดูฮะไข่ปูครับ อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห อื้อหือ อื้อหือ
นี่แหละกินไม่บรรยะบรรยังเลย

ผมเป็นคนชอบกินแกงส้มอยู่แล้ว ครับ

แล้วก็ปูคือสดมากๆกัดไปคำ

เคผมรอโอกาสนั้นมานานแล้วครับผม

เดี๋ยวขอชิมแบบหน่อไม้ก่อนนะครับ ครับ

เห็นไหมฮะ หน่อไม้ก็มีความกรอบ

คุณไม่ใคร ไอตัว

ปลาตาเดียว พริกขี้หนูครับผม

ปลาตาเดียวราดพริกขี้หนู
เมนูแนะนำที่นำเอาปลาสดสดหวานหวาน

ราดด้วยน้ำราดสี่รส
ที่ปรุงจากพริกขี้หนูสวน
เครื่องแกงและสมุนไพร
จนหอมขึ้นจมูก
หากได้ชิมจะติดใจ
เพราะรสเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด
ส่วนใครไม่ทานเผ็ดก็บอกได้นะจ๊ะ

ปลาเขาแบบสดๆอะคุณผู้ชมดูสิครับ
นี่นะฮะเดี๋ยวราดไปนะครับนี่นะครับ

กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ

นี่นะครับกินแบบล้างบางนะครับ
ปลาตาเดียว ราดพริกขี้หนู อือหือ โอ้ อือหือคือตัวปลาเนี่ยสดมากๆนะครับ คุณแซคแล้วก็ ตัวตัวราดของของพริกเนี่ยนะครับ พริกขี้หนูเนี่ยคือมันเข้าเครื่องมากๆมันดูครับครับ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
แต่ในย่านสามโคกเจ๊ต้อยยืนหนึ่งด้านรสชาติและมีไม้ตายคือกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่
ที่สดไม่เป็นรองใครมาชิมกันเลยครับ

ตัวเครื่องต้มยำแบบแน่นๆนะฮะแล้วก็ตัวกุ้งนะครับผม

ปูทะเลผัดพริกไทยดำครับ

ปูทะเลผัดพริกไทยดำ

และเครื่องปรุงสูตรเฉพาะ
จนได้รสชาติหวานของเนื้อปู

แต่ที่ตื่นตาอลังการที่สุดคือ

ที่เจ๊ต้อยจัดให้ไม่มีกั๊ก

แล้วก็เขาหั่นตัวกล้ามให้เราด้วยนะฮะ
มีทุบๆมา ด้วย เจ๊ต้อยเนี่ยเจ๊ต้อยเนี่ยเขาเขา

วิธีแกะง่ายมากดูนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับ

ดูฮะ

อุ้ย อื้อหือ

แล้วก็มันมีความแบบพริกไทยดำของเขา

เข้าไปในเนื้อตัวปูเลยนะฮะ

นัวหลายหอมไม่ใช่ดำ แซ่บกระดอกกันเนี่ย หวานเนาะ เออ หอยตลับผัดโหระพาเม

เอามาคือใส่พวกปลาให้เราแล้วเดี๋ยวเราเรากลับ ไม่ใช่เรามีของที่ระลึกให้แม่นะ ขอบคุณเจ๊ต้อยซีฟู้ดมากๆนะครับแม่ ใช่ครับผม ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับ ค่ะค่ะ เจ๊ต้อยซีฟู้ดอยู่ในอำเภอสามโคกใกล้วัดจันก
เพาะเปิดเวลา สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม หากใครกำลังมองหาซีฟู้ดรสเด็ด วิวโค้งแม่น้ำ